มากันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

โอ้โหก็โชคลาภมาอีกแล้วสิ
และที่ใต้สารพระภูมิก็ยังไปพบไข่ของเขาอีกถึงสามสิบเก้าฟองด้วยกันนะคะ
คนก็พากันกลัวว่าหลังจากนี้ สามสิบเก้าบวกสี่ จะเพิ่มเป็นอีก
เป็นอีกสี่สิบห้าตัวคือความสร้างความกลัวให้กับชาวบ้านนะคะ
ก็เลยเรียกกู้ภัยมาช่วยค่ะ
ไม่เป็นไรแล้วไม่ได้ว่าแล้ว โอ้ย

เออใช่สีทองบางคนว่าสีทอง
ทีมอาสากู้ภัยอยุธยาก็ช่วยกันจับไว้ที่บริเวณสถานที่ก่อสร้างโรงงานพื้นที่ตำบลปากรานอำเภอพระนครศรีอยุธยา
ตัวใหญ่ด้วย มีสี ดำสีดำสามตัวเผือกอีกหนึ่งตัวความยาวนี้สามเมตรนะคะ แล้วหลายตัวด้วย
เขาถูกเศษปูนแล้วก็เศษหินทับตายนะคะ
ก็บางตัวนะคะตายบางตัวก็ยังไม่ตาย
จากช่วงนี้คนงานกำลังใช้รถแบ็คโฮลปรับพื้นที่ใกล้กับสารพระภูมิเก่า
ไปพบงูทั้งหมดและที่สำคัญพบไข่เขาด้วยตั้งสามสิบเก้าฟองเนี่ย

จะมีอีกหลายตัวเลยนะคะ ทีมอาสากู้ภัยยอมรับว่าไม่เคยพบงูเห่าจำนวนมากรวมกันแบบนี้มาก่อนดูไข่เขานะคะ
ก่อนหน้านี้เคยไปจับงูตามบ้านเรือนก็ปกติก็เจอตัวเดียวเท่านั้นเอง

ผมมาถึงผมได้เห็นงูเห่าขนาดใหญ่ สองตัวตัวแรกก็โดนแมคโคร คุยที่ลำตัวเป็นแผล
ครับ ตอนนั้นก็ยังมีชีวิตรอดอีกสามตัวหลัง เขาได้โดนหินกดทับ
และหนึ่งในในสี่ตัวนี่มีตัวไหนที่แปลกครับ

ตอนนั้นเราไม่เห็นหัวเขาเห็นแต่ช่วงลำตัวกับหางเขาโดนหินกดทับอยู่

แล้วก็เจอไข่อีกสามสิบเก้าฟอง

อยู่ตรงที่เราเจอทีแรก ที่เราพบงูทีแรก
แต่ตอนแรกถ้าเราช่วยเหลือได้ถ้าไม่ตายเนี่ยเรา
เราก็จะไปปล่อยตามทุ่งนาที่ว่าไม่มีบ้านคน

คือว่าตรงนี้มันเป็นสารภูมิเก่า

เขาเขาเสียชีวิตแล้วเราก็ต้องไปปล่อยเขา

เหตุการณ์นี้นะคะเขาก็ตื่นเต้นตกใจกันนะคะ

ทำรังอยู่ใต้สารพระภูมิด้วยนะคะ
พอมีการปรับพื้นที่แบบนี้
และงูเหล่านี้บางตัวนี่เขาก็ตายด้วย
หลายคนหวาดกลัวว่าจะเกิดเรื่องร้าย
ก็เลยมาจุดทูปขอขมากัน นี่เป็นเรื่องความเชื่อนะบางทีคนมองว่าเป็นงูเจ้าที่